ไทยรัฐออนไลน์ร่วมกับไทยรัฐทีวี ชวนคุณร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง
คู่จิ้นแห่งปี สนับสนุนโดยโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซ
ประเดิมคู่แรก สี่ นุนิว คู่จิ้นที่แจ้งเกิดจากซีรีส์เรื่อง นิ่ง เฮียก็หาว่าซื่อ
Cutie Pie Series สำหรับ ซี พฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ซึ่งกระแสความจิ้นของคู่นี้
แรงดีไม่มีแผ่ว ตั้งแต่ซีรีส์เริ่ม on ยันตอนจบ และทั้งคู่ก็ขยันมีโมเมนต์หวานๆ
ออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันอย่างต่อเนื่อง จนได้ใจแฟนคลับทั้งไทยและทั่วเอเชียไปแบบรัวๆ
โด่งดังเป็นพลุแตกกันเลยทีเดียว ต่อกันด้วยคู่จิ้นแห่งชาติไบรท์วิน
กระแสแรงไม่แผ่วเลยจริงๆสำหรับคู่จิ้นแห่งชาติไบรท์วิน
ที่ยังครองใจแฟนคลับกันอย่างต่อเนื่อง และปีนี้ทั้งคู่ยังคว้าตำแหน่ง
ผู้ชายหน้าหล่อแห่งปี สองพันยี่สิบสอง จากการจัดอันดับโหวตจากทั่วโลก
อันดับที่ เก้า และเพราะความเหนียวแน่นของแฟนดอม
กับคอนเสิร์ตใหญ่แห่งปี Side by Side Bright Win Concert
และขาดไม่ได้กับคู่จิ้นคู่นี้ อิงฟ้าชาลอตสร้างปรากฏการณ์คู่จิ้นนางงาม
จนแฟนคลับตามฟินกันไปทั่วประเทศสำหรับอิงฟ้าวราหะ และชาลอตออสติน
โดยทั้งคู่มักมีโมเมนต์ ship ออกมาให้แฟนคลับได้จิ้นกันตลอด
และแฮชแท็กอิงล็อตยังคงติดเทรนด์ไม่มีแผ่ว ลงเรือคู่ให้เห็นกันแบบต่อเนื่อง
แฟนดอมอิงฟ้าชาลอตก็ตาม support กันรัวๆ
ร่วมโหวตเพื่อค้นหาที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง
โหวตได้ตั้งแต่ สิบหก มกราคม ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก